ถามคุณผู้ชมหน่อยคุณผู้ชมเคยถูกเลขท้ายสองตัวไหมคะ
แล้วเคยถูกมากที่สุดกี่ใบ

หนุ่มเมืองเลยคนนี้เขาดวงดีเขาดวงเห็ง

ถูกห้าร้อยใบรางวัลหนึ่ง สองพัน บาท

แต่ต้องฟังข่าวนี้ให้ดีก่อน
มันมีสอดไส้เพราะว่าเขาซื้อเยอะไงเลขแปดแปดเนี่ย
ปรากฏว่าข้างในบางทีมันมีมันมีสิบห้าใบที่เป็นของงวดอื่น
แปลว่าสิบห้าใบนี้ก็ไปขึ้นรางวัลรอบนี้ไม่ได้ไง

โทษทางฝั่งของคนขายเลยนะ
ที่ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตว์เนี่ยนะฮะ

และทำให้ลาบของเขาครั้งนี้กลายเป็นลาบลอย
คือลอยไปหน่อยนึงแต่ส่วนที่ถูกก็ยังมีนะ
ใบถ้าเกิดคิดเป็นเงินรางวัลจะต้องได้ สามหมื่น บาทถูกไหม

เท่ากับว่าเขาหายไปจากล้านหนึ่งที่เขาต้องได้
เขาก็ได้ไปเก้าแสนเจ็ดหมื่น

อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดเลย
เจ้าของร้านขายปุ๋ยชื่อดังบ้านไร่ไทม์เนี่ย
ก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสพเมืองเลยเลย
เพราะว่าเขาไปตรวจสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสิบหกสิงหาคมปรากฏว่า
ซื้อเลขท้ายสองตัวเลขแปดแปดเนี่ยมาตั้งห้าร้อยกว่าใบ

ใช่คือทุ่มหมดหน้าตักเลยค่ะ

ไปที่ไหนเจอแปดแปดก็ซื้อไปที่ไหนเจอแปดแปดก็ซื้อ
แต่พอเอามาตรวจดูเนี่ยมันมีงวดอื่นงวดเก่าเนี่ย
ปนด้วยสิบห้าใบเลขแปดแปดนี่แหละทีนี้ก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
กับการเตรียมตัวจะไปสนามบินจะบินมากรุงเทพเพราะว่าเดี๋ยวจะมาขึ้นเงินที่กองสลากค่ะ
เลขแปดแปดว่าไปเอาเลขนี้มาได้ยังไงทำไมถึงทุ่มหมดหน้าตักซื้อแต่เลขแปดแปดตั้งห้าร้อยกว่าใบ
คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มามอบของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่หน้าร้านไร่ไทม์การเกษตรแล้วตอนนั้นเนี่ยนะมีน้องในคณะหมอลำเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจู่มาชนหน้ารถกระบะ
แล้วก็มาชนตรงกรอบป้ายทะเบียนมันมีรอยแตกด้วยคุณสืบสกุล
ตรงนั้นมันเป็นจุดเลขแปดแปดที่ป้ายทะเบียนมันแตกพอดี
เออนะคือสองเลขกลางเนี่ย ใช่ค่ะทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชม
จากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาชนตรงป้ายทะเบียนแล้วนะ
ทั่วทุกสารทิศที่ไหนมีผมเอาหมดรวบรวมมาได้ห้าร้อยใบ
แล้วก็ถูกรางวัลแต่ว่าแหมมันก็เสียความรู้สึกนิดนึงนะ
เพราะว่ามันมีสลากเก่าที่สอดไส้ปะปนมาด้วย
เป็นของงวดอื่นเนี่ยซื้อจากที่ไหนเพราะว่าผมเนี่ย
ซื้อจากหลายที่เหลือเกินแต่ถ้าเกิดให้ผมเดานะ
อันนี้เขาบอกแบบนี้แล้วก็ฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง
มิจฉาชีพที่อาจจะสอดไส้สลากเหมือนอย่างที่เขาโดนมานะ
คุณผู้ชมดังนั้นจะตรวจสอบจะซื้ออะไรก็ตรวจสอบเรื่องงวดให้ดีด้วยนะคะ
บางคนซื้อเยอะไงแล้วบางทีพอให้มาแบบเป็นปึ้ง
อาจจะตรวจสอบแค่แบบฉบับใบแรกใบสองอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ถามดีเจวุฒินะว่าเนี่ย
ถูกรางวัลน่ะห้าร้อยใบหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะ
จะไปปิดค่างวดรถกระบะฟอร์ดเลนเจอร์สีทอง
แล้วก็เลยถามคันนี้ใช่ไหมที่ทำให้ถูกเลขแปด
เขาบอกว่าใช่ครับเพราะว่ากระบะสีทองคันนี้ของผมเนี่ย
เลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าแปดแปดหกจังหวัดเลยครับ

แต่ว่าเรื่องที่ถูกสอดไส้สลากงวดก่อน
ก็ต้องไปแจ้งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ